ไม่มี นี่น้องฟ้านี่

เฮ่ยไป
ไป เออเออ มาขอโทษนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกแล้วใช่ไหมฮะว่างานเราเนี่ยห้ามมีการโกงเหล้าขาวก่อนเข้ามา

เป็นคนที่บางทีบางอารมณ์ชอบอยู่คนเดียว
ไม่ชอบแบบสุงสิงกับใครอะไรอยากอยู่เงียบๆฟังเพลง

ตามใจเขา
โอ้มายก๊อด

You gave me.

Yeah.

มือขาดเป็นคนก็เรียกว่าตัดสินใจ
ใจคิดยังไงตัวเองคิดยังไงใจไปอย่างนั้นเลย

จะเป็นแบบว่าคนที่เป็นหัวหน้าแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
ในมือเนี่ยเส้นสุขเขาดีเนี่ยเขาเป็นคนมีเสน่ห์

เขาเป็นคนต่อไปจะเป็นมีฐานะร่ำรวยจากธุรกิจที่เขาทำ

ตัวเขาเองเนี่ยทำงานเกี่ยวกับการวางแผนดี
ตำแหน่งนิ้วเนี่ยเขามีฐานะ

พลังของ เนินนี่

คนนี้นี่จุ่มแซ่บฮัก โอ้ ยหิวหิว โอ้ย ตายแล้วแอมดูนูน เต็มเชียวนี่ คือยังไง วันหนึ่งกี่หนครับ เต่งเต่ง
วันหนึ่งเจ็ดแปดหน ไอ้นี่มีสัญญาณของเรื่อง โอ้โห
การแต่งงานเกิดขึ้นนะ เส้น เสา ฮะ เกิด ตรงนี้เลย
เส้นเสาชิดอยู่บนเนินจันทร์ชิดเส้นวาสนา
มีโอกาส มีคู่ คือถ้าเกิดว่าฟ้าเลือกเขาวันนี้

การบ้านทางเรายังไม่พร้อมเลยนะฮะ อะไรอะ อ๋อ อ๋อ มาตั้ง อย่าเพิ่งให้เขาเลือก ก่อน
ไหร่ ดูไอ้นี่สิ ว้าว ตกอันดับ โอ้โห เออกลับบ้านไป สุด โอ้โห เรานำอยู่ดีๆปื้ม
เขาเองเป็นคนทำงานไม่มีน้ำอดน้ำทน

เพราะว่าเส้นใจเขาอยู่เนินเนินเสาเนี่ย

เขามีพรสวรรค์เรื่องการเจรจาการพูดดี

อวัยวะส่วนแรกที่คุณฟิล์มจะมองคือส่วนไหนคะ

มาดูครับว่าคุณฟิล์มจะตอบว่าอะไร

หน้าอกนี่หมายใช่ไหม ใช่

รู้สึกว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่ทำให้รู้สึกอบอุ่น

ทำหน้าอกไม่ทำหน้าอกเอาแบบไหน

งั้นอย่างนี้ถ้าเกิดแบบว่าไม่มีหน้าอกแล้วไปเสริมได้ด้วย
ก็ผมเคยมีแฟนแล้วก็บอกให้แฟนเอ้ย
ไปทำหน้าอกไหมอะไรอย่างเงี้ย คุณทำผิดศีลล่าสุดที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงกับใคร
ไหนตอบค่ะ พูดปดครับ ใช่ครับ พูดปด มุสา

ก็คือผมบอกแม่ครับว่ามาทำงานกับพี่ครับที่กรุงเทพ
แล้วก็ไม่ได้บอกครับว่ามาถ่ายรายการ
เพราะว่าแม่เป็นคนที่ห่วงมากครับ
นี่คือครั้งแรกที่คุณแม่ซึ่งดูอยู่ที่บ้าน
จะรู้ว่าปลื้มมาออกทีวีโดยที่ไม่บอกแม่

นี่คือบาปกรรมหัน

ฆ่าแบคทีเรียบนมือครับผม บางทีเนี่ยเราต้องยอมสละอะไรบางอย่าง

สมแล้วที่จะเป็นหมอไงเห็นไหม
ไหวพริบค่อนข้างจะรวดเร็วว่องไวเลยคำ